และตอนช่วงเช้านะครับประสบกรณิกรแล้วก็คนไทยเองนะครับ
ยังจะได้ร่วมทำบุญตักบาทที่เริ่มต้นตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกา
ในมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับ
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัฒน์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมนคร
เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาทพระสงฆ์หนึ่งร้อยแปดสิบเก้ารูป
ในงานเทศกาลปีใหม่กรุงเทพมหานครพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
ในชื่องานว่าสุขกายสุขใจสวดมนต์ข้ามปีทำดีร่วมกัน

ผู้แทนส่วนราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรต่างและประชาชน

โดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมนครได้จุดเทียน
ทูบบูชาพระรัตนัตรัยเจ้าหน้าที่อาราธนาศีล
ประธานสงฆ์ให้ศีลพระราชาคณะเจริญพระพุทธมนตร์

ถวายพระทหารเช้าแด่พระราชาคณะจำนวนสิบรูป
และร่วมกันทำบุญตักบาทพระสงฆ์ร่วมกับประชาชนนะครับ
โดยมีพระสงฆ์มารับบิณฑบาตหนึ่งร้อยแปดสิบเก้ารูปครับ

เนื่องในโอกาสเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อย
ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ข้ามมาสู่ปีใหม่นะฮะหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อย
โดยปีนี้ได้อัญเชิญพระพุทธนวขออภัยฮะพระพุทธนวราชบพิตร
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำกรุงเทพมหานคร
จากหอพระพุทธวราชบพิษ
ภายในสารวาการกรุงเทพมหานคร
ประดิษฐานบนมนตบณมณฑลพิธีท้องสนามหลว

เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองนะครับ
ซึ่งในช่วงเช้านี้ประชาชนก็ยังสามารถที่จะไปกราบไหว้ได้นะครับ
พระพุทธนวราชบพิษนะครับที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับ
โดยภายหลังจากกิจกรรมทำบุญตักบาทในช่วงเช้า
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า

มาร่วมกิจกรรมสำคัญของกรุงเทพมนคร
ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ทั้งการสวดมนต์ข้ามปีเมื่อคืนที่ผ่านมา
แล้วก็การทำบุญตักบาทที่ล้วนเป็นสิริมงคลในช่วงเช้านี้
พร้อมขอให้พี่น้องประชาชนมีความสุขต่อไปในปีใหม่นะครับ
ส่วนที่ลานคนเมืองคนก็ไปชมไฟเยอะนะฮะ
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ก็บอกก็ปลื้มเหมือนกันนะครับ